เนี่ยคุณส่งหรือยังบาวแดงเขาแจกต่อถึงสิ้นปี โอกาสแบบนี้อย่าพลาด
ดื่มเบาแดงหรือคันโซคูณสองอย่าทิ้งฝารีบส่งมาลุ้นโชค
ส่งเยอะกว่าได้ลุ้นมากกว่าส่งฝาเลย
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง นะ มา
แบบกำยำแบบดูดีมากดูดีดูมีเสน่ห์

คุณ

ลงเองก็ขึ้นเองแล้วกันเนาะ ไปไหน ไปไหน สารป๋าจริงเลยเนี่ย

เป็นอะไรคุณบิดไปบิดมายืดอะไรขนาดนั้น

อาจจะนี่คือตกจริงใช่ไหม
กวางไม่ต้องเขินที่นี่ฉันชมหรอก

คุณดูดีไลน์ limited edition จากคาราบาล
ใครได้ไปอะน่าอิจฉานะ

งี้ได้ไงฟังตั้งนานนึกว่าชมเรา
ไม่ใช่อะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้ชมคุณไม่เป็นไรแต่ดูไปดูมา

นั่นน่ะสิ บอกแบบนี้อยากได้เงินเนี่ยนะก็ต้องขยันทำงาน
แต่อย่างนี้ย้ำกับคุณผู้ชมที่ดูเราด้วย
ใครก็ตามที่ร่วมสนุกส่งฝามาร่วมสนุกกับเรา

ง่ายเลยถ้าทำตามกติกา
คุณก็มีโอกาสแน่นอนก็แค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดง
และลุ้นอยู่นะอย่าพลาดอย่ากระพริบตาเลยค่ะ
เพราะว่าเรามีจับแจกแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะเอาอย่า

ว่าไปดูกติกาและไปลุ้นผู้โชคดีกันเลย กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิต
บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ
ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ

ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที

ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทย

เพราะว่าเราเนี่ยแจกกันทุกวัน

กันมานะครับเผื่อว่าคุณจะเป็นผู้โชคดี
และช่วงนี้ไปติดตามเพิ่มสนุกกันต่อกับ
นะและทำให้ถูกกติกาด้วยครับ ถูกต้องค่ะพักกัน